คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสได้โพสต์เอาไว้
มันเป็นผู้ชายสองคนทะเลาะกันฝั่งหนึ่งเป็นรายเดอร์เครื่องแบบสีเขียว
อีกฝั่งหนึ่งใส่เสื้อยืดสีขาวฝั่งรายเดอร์บอกว่า
คนใส่เสื้อขาวอะเวลาข้ามถนนไม่มองรถเลย
แต่คนเสื้อขาวก็บอกว่าอ้าวก็หนุ่มรายเดอร์อะ
ขี่รถจักรยานยนต์ส่งอาหารส่งของทำไมขี่เร็วจังเลย
นี่ก็เลยเถียงกันเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่แหละค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอนโดมิเนียมแถว
แถวแจ้งวัฒนะคุณผู้ชมครับทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไป
ตามภาพในคลิปนี้เลยนะคะถนนทางเข้าคอนโดนะคะ
เราได้คุยกับในบูมอายุสามสิบสี่ก็คือผู้ชายที่ถูกรายเดอร์ต่อว่าในคลิปค่ะ
บูมบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้
ก่อนเกิดเรื่องเขาก็ขับรถไปจอดที่จุดจอดรถหน้าคอนโดจะเดินไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อแล้วก็จะกลับเข้าห้อง
จอดรถเสร็จปุ๊บก็เดินข้ามถนนตามปกติแต่พอจังหวะกำลังจะก้าวขาข้ามถนนจู่จู่
รายเดอร์คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งตรงมาด้วยความเร็วแล้วก็บีบแร่แล้วก็ส่งเสียงด่าทอ
ด่าเขาว่าข้ามถนนภาษาอะไรทำไมไม่มองทางเดี๋ยวก็ชนตายพอดี
บูมบอกว่าผมก็โมโหเลยก็ปากวัยพูดสวนกลับไปว่าแล้วมึงเป็นจุดจุดอะไร
ก็เป็นคำหยาบนั่นแหละ รายเดอร์คนนี้ก็เลยโมโหมากจอดรถ
มาตะโกนด่าแล้วมันก็เลยเกิดเรื่องตามในคลิปครับในบูมบอกผมก็เห็นท่าไม่ดี
ให้แฟนสาวไปยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนเพื่อความปลอดภัยแฟนสาวก็เลยถ่ายคลิปคลิปนี้ล่ะค่ะ
เพื่อเป็นหลักฐาน ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้จริงมันก็ไม่ควรจะเกิดเรื่องขึ้นนะนะ
ถ้ารายเดอร์ขี่ช้ากว่านี้หน่อย ตรงนี้มันคือทางเข้าคอนโด
ไม่ถึงสามสิบเมตรมันก็มีป้อมรอปภ แล้วการใช้อารมณ์มันไม่ใช่ทางออกในการยุติปัญหานะ
ควรจะคุยกันดีดีแล้วรายเดอร์คนนี้อยู่ดีก็มาหงุดหงิดใส่เขา
บอกว่าเนี่ยโดนด่ามาทั้งวันหงุดหงิดเขาก็เลยอยากจะถามกลับไปว่าแล้วคนเดินข้ามถนนมันเกี่ยวอะไรด้วย
ทำไมต้องมาระบายความหงุดหงิดกับคนที่เขาไม่รู้เรื่อง
ด้วยความที่ผมก็เป็นคนใจร้อนแล้วกันผมก็มีการด่าสวนกับเขาเข้าไป
แล้วก็มีการมีปากเสียงกันเหมือนตามที่อย่างในคลิปอะครับพี่ครับ
ที่เขาบอกผมนะบอกว่าของเขาหุ่นหงิดมาประมาณนึง

พี่ทำงานบริการพี่ควรจะมีการคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้
ส่วนผมเองอาจจะผิดที่ว่าเป็นคนปากไวแล้วกันเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
จะโทษเขาฝ่ายเดียวแต่คือก็ถ้าวันนั้นไม่ใช่ผมและเป็นเด็กล่ะ

หรือทางแก้ของเขาแค่บีบแต่ปึ้นแล้วก็จบกันไป

แต่คือถ้าพี่เขาไม่ตะโกนออกมาก็คงจะไม่เกิดเรื่อง
หรือถ้าผมอาจจะใจเย็นกว่านี้ไม่พูดออกไปก็จะไม่เกิดเรื่องก็ได้ ทางในบูมกับแฟนสาวก็ร้องเรียนไปที่บริษัทของไรเดอร์คนนี้นะคะ ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่ call center ของบริษัทนี้ ทางบริษัทบอกว่าก็จะปรับปรุงพิจารณาลงโทษไรเดอร์ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ก็เป็นพื้นที่สน.ครับ ทุ่งสองห้องนะคะตรงเนี้ยทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบไปก็ไม่ได้มีใครไปแจ้งความเป็นลงบันทึกประจำวันอะไร อ่า